เราดูแล้วนะคะในดินมันก็มีพืชผักผลไม้แบบ นี้ ใช่
มันไม่ใช่มีแค่นั้นสิคุณผู้ชมที่ขอนแก่นเนี่ยเขาบอกว่าใต้ดินนี้นะคะ
มีซากวัตถุโบราณอายุกว่าร้อยปีเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวไปขุดพร้อมกันเลยนะคะ
ว่ามันมีอะไรยังไงกันบ้างที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ ไปกันที่ศูนย์วิจัยข้าวขอนแก่น
ถนนศรีจันทร์ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนี่แหละค่ะที่นี่นะคะ
เขาเคยมีการขุดพบวัตถุโบราณตอนที่ทำการขุดหลุมฝังเสาขุดลงไปประมาณห้าสิบเซนติเมตร
ก็มาเจอนี่แหละค่ะเจอสิ่งของที่เป็นวัตถุโบราณ
ก็เลยแจ้งไปยังสำนักกรมศิลปากรที่แปดขอนแก่นให้มาตรวจสอบหน่อยค่ะ
เพราะว่าพื้นที่บริเวณนี้เป็นเมืองเก่าเป็นที่อยู่อาศัยของคนโบราณที่สมัยนั้นเจริญรุ่งเรืองมาก่อนนะคะ
สิ่งหนึ่งที่บอกว่ามันคือเป็นเมืองที่เคยเจริญรุ่งเรืองมาก่อน
ก็คือมีกำแพงเมืองเก่าที่เป็นแบบเนินดินมีคลองน้ำล้อมรอบ
พอเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบปุ๊บโอ้โหเจอจริงอะคุณผู้ชม
เจออะไรไปฟังเจ้าหน้าที่เขาบอกกันค่ะ

ต้องใช้ใจฟัง ผมพยายาม

คือเขาบอกว่ามาเจอวัตถุโบราณ
ที่มีอายุกว่าร้อยปีจริงๆ เพราะว่าที่แห่งอืม

คนโบร่ำโบราณที่เขาอาศัยอยู่มันใช้

โบราณคดีที่สำคัญและเนี่ยค่ะ
ออกมามันก็จะเป็นพวกวัตถุต่าง

ถ้วยเนื้อแข็งเคลือบด้วยสีดำหรือประเภท

หยวนอายุประมาณแปดร้อยปีนั่นแหละค่ะแล้วเนี่ยเป็น
ของเก่าอายุกว่าพันปีเลยนะคุณ
ใช่แล้วคือบอกว่า
เป็นซากวัตถุโบราณสมัยประวั

ธวารวดีสมัยลบบุรี

ฟังเจ้าหน้าที่เขาบอกยืนยันอีกครั้ง

เขายืนยันแล้วไงว่า บอกแล้ว
ต้องฟังเอาเอง ยืนยันแล้วว่าขุดพบจริง

ได้ได้ ก็มีการยืนยันแล้วแท้แน่
นอนนะคะว่าเจอแล้วเดี๋ยวต่อไปค่ะ

คนรุ่นใหม่ได้มาศึกษาดูอีกครั้ง
หนึ่งแต่เห็นแบบนี้แล้วนะคะก็

ล็กน้อย ค่ะ เสียงอาจจะกระตุกนิดนึง ขัดข้อง

แปลจากอะไรคะ โอ้โหโอ้